ส่วนเรื่องของประเด็นเศรษฐกิจต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากมีการประกาศวันเลือกตั้งออกมานะครับ
ภาคเศรษฐกิจก็เหมือนจะขานรับนะครับและคาดว่าเลือกตั้งรอบนี้โดยเฉพาะช่วงการหาเสียง
จะมีเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาททีเดียวนะครับ
ในเรื่องนี้นายธนวัฒนพลวิชัยอธิการบดีของหอการค้าไทย
แล้วก็ประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจ
บอกว่าเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
จะทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มาจากการเมืองนะครับ
โดยเฉพาะการหาเสียงก็จะคึกคักเข้มข้นมากขึ้นทุกวันทุกครั้งที่ผ่านมาครับ
ก็ทำให้จะมีเงินสะพัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ
รวมทั้งประเทศไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
ก็จะไปผลักดันเรื่องของอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจ
ก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศนั้นฟื้นตัวตั้งแต่ช่วงไตรมาสที่สามเป็นต้นไป
แล้วก็จะเห็นผลชัดเจนในช่วงปลายปีคือไตรมาสที่สี่นะครับ
แต่ว่าช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามอาจจะมีการชะลอชะลออยู่บ้าง
เพราะว่านักลงทุนนั้นต้องคงรอดูทิศทางนโยบายใหม่
และการบริหารงานของรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะเป็นอย่างไร
อีกหนึ่งประเด็นที่มาหนุนเศรษฐกิจก็คือเรื่องของการจัดงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่
ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับอย่างเป็นทางการ
ปีนี้แน่นอนนะครับมีค่ายรถยนต์มากกว่า สี่สิบ แบรนด์
นำรถยนต์มาเปิดตัวรุ่นใหม่รวมทั้งออกโปรโมชั่นเพื่อขายรถภายในงานครับ
โดยเฉพาะนวัตกรรมรถไฟฟ้าที่ค่ายรถยนต์นั้นต่างนำไปเสนอนะครับ
ก็พร้อมตั้งเป้าครับว่าในงานนี้จะมีผู้ชมเพิ่มมากขึ้น
รวมทั้งจะมียอดจองรถในงานนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าปีก่อน สิบห้า
แล้วก็จะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจรวมทั้งจะมีเงินสะพัดในงานนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทครับ
ซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะไปร่วมงานได้นะครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สองเมษายนนี้เป็นต้นไปเที่ยงวันถึงสี่ทุ่ม
แล้วก็มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่ใช้รถนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดนั้นราคาน้ำมัน
ตีห้าของวันนี้แล้วเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปเติมได้
ก็ถือว่าเป็นตีห้าของวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะฮะ
เดี๋ยวจบรายการไปรอแบบเติมน้ำมันเลย น้ำมันลดราคาแล้วนะคะ